คุณผู้ชมคะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยจะพบกับออสเตรเลีย
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย

เชียร์เขาบอกเลยว่าเขาจะแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เชียร์เขาบอกว่าเตรียมที่จะมีการจุดเทียน
แล้วก็มีการแปลอักษรก่อนที่จะมีเกมการแข่งขันค่ะ
ทีมชาติไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน
พบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
เกมนี้นะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขอความร่วมมือแฟนฟุตบอลที่จะเข้าชมเกมการแข่งขัน
ให้แต่งกายสุภาพและไม่แสดงสัญลักษณ์
รวมถึงอุปกรณ์การเชียร์เข้าสู่สนาม
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ล่าสุดนายภัทรวุฒิศรีสวัสดิ์
กองเชียร์ทีมชาติไทยกลุ่มต่างๆ

ที่บริเวณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน

ที่จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ก็เลยเชิญชวนแฟนฟุตบอลทุกกลุ่มนะคะ
รวมถึงผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมได้
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป

นอกจากนี้ในส่วนของการเชียร์ในสนามแข่งขัน
ทางกลุ่มกองเชียร์ก็จะมีการปฏิบัติตามระเบียบ

แต่จะเป็นการตะโกนคำว่าไทยแลนด์เพื่อให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยแทน ขณะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เปลี่ยนระบบการจำหน่ายบัตรเข้าชมนะคะ จากเดิมแฟน
ซื้อบัตรได้สองใบเปลี่ยนเป็นหนึ่งคนซื้อได้หกใบ

เหลืออยู่อีกประมาณ หนึ่งหมื่น ใบค่ะ